พูดเรื่องเที่ยวผมก็อยากจะพาไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง

ถูกต้องไปที่เกาะเสม็ด

ไปเลยไปเลยไปที่นี่เขาบอกว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบไร้ขยะ

ต้องเตรียมขนาดนี้เลยเหรอ ไปหาซื้อพวกจานชามพลาสติกใช้แล้วทิ้งก็ได้มั้ง
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวนี้เขารณรงค์ให้ลดละเลิกแล้วนะ
พวกพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้งเนี่ย
ปัจจุบันสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
โดยเฉพาะเขตอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศ
ได้นำแนวคิดเรื่องการใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่
และจัดการรณรงค์ลดบรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง
เข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติตามโครงการทำความดีด้วยหัวใจลดภัยสิ่งแวดล้อม
คือเราเป็นในส่วนของผู้ประกอบการ
คิดว่าการลดการใช้ถุงพลาสติก
หรือว่าการดูแลสิ่งแวดล้อมโดยรวมทั้งหมด
เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นสำหรับสถานที่ท่องเที่ยว
ทราบหรือไม่ว่าช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ประเทศไทยมีการใช้ถุงพลาสติกหูฮิ้วจำนวน สี่หมื่นห้าพัน ล้านใบต่อปี
ฟอร์มบรรจุอาหารจำนวน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านใบต่อปี
แก้วพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวจำนวน เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านใบต่อปี
ซึ่งพลาสติกและโฟมเหล่านี้เป็นวัสดุที่ย่อยสลายยาก
เมื่อไม่ได้รับการจัดการที่ถูกต้องภายหลังการบริโภค
จึงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งทางบกและทางทะเล
โดยพบว่ามีถุงพลาสติกร้อยละสิบแปดและโฟมบรรจุอาหารร้อยละเก้าในขยะทะเลไทย
และมีแนวโน้มในการเกิดการรั่วไหลของสารปรุงแต่งหรือสารประกอบที่ใช้ในการผลิตพลาสติก
และโฟมที่ใช้บรรจุอาหารซึ่งอาจเป็นพิษและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัยของประชาชน
นี่แหละค่ะนักท่องเที่ยวยุคใหม่หัวใจรักโลก
จะเที่ยวที่ไหนเทศกาลอะไรก็เที่ยวสนุกได้พร้อมใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ด้วยการช่วยกันลดละเลิกการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งซึ่งจะนำไปสู่การสร้างขยะพลาสติกที่ไม่จำเป็น โอ้โหดีมากๆเลยไปเที่ยวที่ไหนเราก็ต้องใส่ใจว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราจะไม่ทิ้งขยะไว้ที่นั่น เป็น